ถ้าพูดถึงเรื่องความสวยเนี่ยนะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ย
ต้องบอกว่าความสวยเนี่ยมันหยุดไม่ได้จริง
เพราะความสวยเป็นยังไงคะมันไม่เข้าใครออกใครอย่างเรา
เราสามคนเองก็อยากสวยวันสวยคืน

ถ้าเข้าแล้วก็ไม่อยากให้ออก

โอ้โหเห็นไหมพี่แจ๊คพี่แจ๊คบอกว่าสวยขึ้นใช่ไหม

นางก็คมขึ้นคือหน้าตาตอนนี้กำลังสวยเลย
หลายคนก็เมาส์ว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะว่าไปทำศัลยกรรมมาหรือเปล่าพี่ลาล่า
เบนรถเบน พี่เนี่ยไปทำตามาโอ้แต่เราไปสัมภาษณ์นางบ่อยมากนะ

อย่าว่าแต่หลักสี่เลยหลักสามอย่างพวกเราเราเองก็แหมนิดนึงก็ไม่ได้นะ
ใช่ค่ะก็ต้องดูแลตัวเองกันสักหน่อย

ก็เพราะว่าช่วงตาของพี่ลาล่าเนี่ยเขามีปัญหานิดนึง
ก็เลยพึ่งมีดหมอเก็บความเรียบร้อยที่มันหย่อนคล้อยไม่ค่อยโอเค
สักนิดสักหน่อยแต่ดีนะทำมาหลายคนชมว่าอุ้ยสวยจังเลย
คือมันก็ดีกว่า ถ้าทำ มาแล้ว แล้วแบบหลายคนบอกว่าไม่สวยถ้าดู จะเป็น ปกป้อง
มันก็จะจิตใจห่อเหี่ยวนะแล้วก็ต้องไปเสียเวลาแก้อีก
ใช่ไหมล่ะสเต็ปต่อไปพี่ลาล่าบอกตอนนี้ฉันมั่นใจขึ้นเยอะแล้ว
ก็เลยอยากจะทำจมูกต่อ เออหลายคนฟังแบบนี้ก็แหมพี่ลาล่า เออเอาสิ
เธอเธอติดเสพติดศัลยกรรมหรือเปล่า งานนี้พี่ลาล่าบอกว่าไม่ได้ติด
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะบอกว่าเออฉันจะเสพติดศัลยกรรมยังไง

ด้วยอายุเนาะปีนี้ด้วยอายุมันก็บวกขึ้นมา
มันก็เลยหลักสี่บวกขึ้นมาอีกหนึ่งแล้วแล้วก็ว่า
เฮ้ยถ้าเราต้องอยู่ในวงการนี้อยู่อะไรอย่างนี้
การดูแลตัวเองมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลกอะไรเลย
กล้ามเนื้อด้วยการที่เราแบบทำงานที่เราต้องยียิ้มอะไรเยอะอย่างนี้
ตาของเรามันได้รับการบริหารที่บ่อยจนมันล้าจนมันเหี่ยวอะไรอย่างนี้
เราก็เลยเอองั้นก็เก็บทำให้มันเป็นตา
สองชั้นเพราะทุกครั้งที่เห็นลาล่าเป็นตาสองชั้นคือการติดสก๊อตเทป

ธัญญาจมูกพุ่งเราก็เลยรู้ว่าเราจะไปจมูกแผนสองอยู่
เข้าใจนะ
คือยิ่งรอมันยิ่งแก้ยากมันยิ่งทำยาก
แต่เข้าใจนะผู้หญิงเราหรือว่าผู้ชายก็แล้วแต่
เวลามีอายุมากขึ้นมันจะมีไขมันตรง
ใช่เขาเรียกว่าหนังตาตก
เพื่อนหลายคนตอนนี้สามสิบกว่าเขาก็ทำกันแล้ว
แต่อย่างที่เขาบอกนะเวลาเราอยู่สังคมไหนเนี่ย

เราอยู่ในสังคมที่มีแต่คนสวยเราก็จะกลายเป็นคนสวย